คุณผู้ชมครับวันนี้มีหนึ่งเรื่องที่คนในสังคมวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักทีเดียวครับ
กับการตัดงบประมาณของกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
หรือว่าบัตรทองนะฮะมูลค่าถึง สองพันสี่ร้อย ล้านบาท
เป็นงบประมาณที่ถูกตัดออกไปแล้วก็เอาไปไว้กองกลาง
เพื่อไปแก้ไขปัญหาเรื่องของโควิดสิบเก้า
แต่ก็มีคำถามจากประชาชนว่าเอาแล้วบัตรทองของฉันยังสามารถใช้สิทธิ์ได้เหมือนเดิมหรือไม่

กลายเป็นเรื่องที่กลุ่มแพทย์และคนรักหลักประกันสุขภาพ
ออกมาแสดงความไม่เห็นด้วยและท้วงติงอย่างหนัก
มติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมา
เห็นชอบกับข้อเสนอของกระทรวงสาธารณสุข
ที่ให้ตัดงบประมาณของกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
หรืองบบัตรทองจำนวน สองพันสี่ร้อย ล้านบาท
รวมทั้งงบของกระทรวงสาธารณสุข หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท
รวมเป็น สามพันหกร้อย ล้านบาท
นำไปตั้งเป็นงบสำรองฉุกเฉิน
เพื่อแก้ไขปัญหาและบรรเทาผลกระทบ
จากการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า
คนแรกที่ออกมาแสดงความเห็นในเรื่องนี้
คือนายแพทย์สุพัฒน์ฮาสุวรรณกิจ
ผอ.โรงพยาบาลจนะจังหวัดสงขลา
มองว่าการตัดงบบัตรทองเป็นวิธีคิดที่เพี้ยน
เพราะตลอดสามเดือนที่มีการระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า
โรงพยาบาลต่างๆแทบไม่เคยได้รับงบประมาณ
ที่เป็นตัวเงินจากรัฐบาลเลย
มีแต่เงินบำรุงเงินจัดสรรจากสปสช.
การมาตัดงบของสายสุขภาพลงไป สามพันหกร้อย ล้านบาท
เป็นวิธีคิดที่สอบตกโดยสิ้นเชิง

ตัวแทนกลุ่มคนรักหลักประกันสุขภาพ
ก็ออกมาแสดงความไม่เห็นด้วยเช่นกัน
เพราะกองทุนสปสชในส่วนบัตรทอง

ถูกตัดไปถึง สองพันสี่ร้อย ล้านบาท
ทำให้จะส่งผลกระทบกับโรงพยาบาลทุกแห่งทั่วประเทศ

ก็ยิ่งสร้างภาระด้านการเงินให้กับโรงพยาบาล
เพราะฉะนั้นพอบอกว่าคุณบอกว่าขอหักเงินเดือนไปนะ เอากลับคืนไป มันก็เท่ากับว่าคุณก็หักไอ้ค่าแรงที่อยู่ในแต่ละบริการไป แต่ว่าบริการเนี่ยมันยังอยู่นะ เงินเนี่ยที่มันจะโอนไปไตรมาสถัดไปเนี่ย ที่เป็นค่าเหมาจ่ายรายหัวที่แต่ละโรงพยาบาลจะได้เนี่ยมันน้อยลง กระทบไหมลงผมถามผู้อำนวยการโรงพยาบาลทุกแห่ง

เรื่องนี้ทำให้นายแพทย์สุขุมกาญจนพิมาย

ว่าการที่งบบัตรทองถูกตัดไป สองพันสี่ร้อย ล้านบาท
อยู่ในส่วนของเงินเดือนค่าตอบแทนของข้าราชการบรรจุใหม่
กว่า สี่หมื่นห้าพัน ตำแหน่งที่เพิ่งอนุมัติไป
ไม่ใช่ค่ารักษาผู้ป่วยบัตรทองตามที่หลายคนเข้าใจผิด
ของหลักประกันสุขภาพแห่งชาติมาตราสี่วงเล็บสองเนี่ยกำหนดว่าเงินเดือนของบุคลากรและค่าตอบแทนข้าราชการอันนี้ต้องอยู่ที่สปสชเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการนำเงินมาเพื่อจ่ายเป็นเงินเดือนของข้าราชการ
เหล่านี้ที่จะบรรจุในเดือนพฤษภาคมครับ งบประมาณของเขาคือกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ยมันรวมทั้งค่าใช้จ่ายในส่วนเงินเดือนและก็ค่าตอบแทนของข้าราชการ เพราะ ฉะนั้นเมื่อมันมีจำนวนข้าราชการเพิ่มขึ้น ค่ะ
สปสชก็ต้องจ่ายเพิ่มขึ้นในส่วนค่าราชการนะครับ
ที่เราโอนเข้ามาเนี่ยไม่เกี่ยวกับค่ารักษาพยาบาลเลย อ่า

ที่เราโอนมาเนี่ยเราก็ได้หารือกับกระทรวงสาธารณสุขมาโดยตลอด
ส่วนที่โอนมาเนี่ยจะเป็นงบที่เกี่ยวกับบุคลากร

เตรียมทำจดหมายถึงพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
และนายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภา
เพื่อขอให้เปิดสมัยประชุมสภาวิสามัน
เพื่อร่วมมือกันแก้ปัญหาโควิด สิบเก้า
และขอให้สมาชิกรัฐสภาทั้งสสสว
เสนอแนวทางแก้ปัญหาโดยเฉพาะพรกรเงินกู้
ที่จำเป็นต้องรับฟังความเห็นโดยเร็ว
หลังพบว่ามีหลายโครงการต้องได้รับการปรับปรุง

เพื่อให้การใช้งบประมาณคุ้มค่า
และแก้ปัญหาได้ตรงจุดที่สุด
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน